ศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะวันเสาร์นี้คู่เอกค่ะ
เป็นชิงแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ค่ะ
ติดตามรายละเอียดได้กับคุณเอกชุมพรค่ะ
สุดยอดมวยฝีมือรุ่นเล็กจากแดนสตอ

แต่วันนั้นกับวันนี้ต่างกัน
ฟิตซ้อมเต็มที่เต็มถังอยู่ในการดูแลของฝรั่งหัวใจไทย

ด้านอ้อมน้อยสอศรีพึ่งก็คอยแก้ทางมวย

ต้นนี่อาจจะมีถึงนับถึงน็อกได้ครับ
เอาละครับไฟล์นี้เจอกับโดมทองคู่ปรับเก่า
ซึ่งเราเคยแพ้มาด้วย
วางเกมการชกไงบ้างพี่เที่ยวนี้

เหลือสามสี่นี่จะเน้นแข้งซ้ายเยอะ

ดันแล้วออกแข้งซ้ายมีศอกเสริมครับผม

มีศอกเสริมนิดหนึ่งครับศอกเสริมกับหมัดซ้ายครับ
แข้งซ้ายธรรมชาตินี่มีแน่นอนซ้ายผ่านตลอดนะไฟล์นี้นะ
ส่วนหมัดกับศอกนี่อาจจะนับจะน็อกได้
พูดถึงร่างกายหน่อยเที่ยวนี้การฟิตซ้อมเป็นไงบ้าง

มันดีขนาดไหนอธิบายให้ฟังหน่อยสิ

ฝากอะไรถึงคนใต้หน่อยเราเป็นมวยพัทธลุง
แหลงใต้ฝากเลยว่าไฟล์นี้เชียร์ได้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผมไฟต์นี้เต็มที่ครับชนะแน่นอนครับผม

ส่วนมุมน้ำเงินมวยเข่าพันโหดจากเมืองคนดี

หลังย้ายมาอยู่ในสีเสื้อของบิ๊กกรมสรรพสามิตคุณสมชายภูลสวัสดิ์แปดไฟท์
ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะสดจากไร่เหลือเกินครับ
เขาก็คือหนุ่มหน้ามนต์คนสุราชครับ
ซ้อมอยู่กับจาทุยแสงมรกฏซึ่งไฟล์นี้บอกว่า
เตรียมสู้เข่าวงในเหมือนเดิมเพราะว่าคู่ชกว่ากันว่า
เห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดครับ
เกมบนเวทีเนี่ยวางไว้ว่าจะเอาลูกไหนไปชนะเขาครับแผนการชก
ก็นอกเขาก็ไม่ได้ชนะเรานะฮะคราวที่แล้วในในนี่แพ้เราแน่นะฮะก็
ก็คงต้องเป็นเตรียมในมีการ ปั้มมีการฟิตซ้อมที่ มากขึ้น
ในการที่จะปั้มให้แข็งแรงขึ้น นะฮะ
คิดว่าชนะเราจะชนะด้วยลูกในนะครับ
เกิดการปั้มตีฟัดไปฟัดมาเขาอาจจะหมดไปเอง
นะฮะเขาตัวเล็กกว่าเราเสียเปรียบรูปร่างเรานิดหน่อยนะฮะ
ต้นนี่มีทีเด็ดแน่นอนนะครับส่วนปลายก็มีข่าววงในเหมือนเดิม
เพราะว่ามองเขาว่าเขาเนี่ยแพ้ทางมวยเข่า
มาถามนักมวยบ้างการฟิตซ้อมไฟล์นี้เต็มที่เต็มถังขนาดไหนครับ
ซ้อมเต็มที่ครับปล้ำอะไรเยอะครับลุมทีสามสี่คนครับ อืม
ตัวใหญ่ที่ช่วยปล้ำให้เรานี่มีใครบ้าง
มีเจ้าไผ่หินมีต้นศักดิ์แล้วก็ สุขสวัสดิ์ครับ อืม
มั่นอกมั่นใจขนาดไหนไฟล์นี้ว่าจะเอาชนะได้

เอาละครับมาดูกราฟิกอาวุธเด็ดนะครับ
เกรงกลายเป็นมวยฝีมือแข้งซ้ายที่จัดจ้านมากนะครับ
หวดคู่ชกน็อกมากว่าสิบห้าไฟล์
ส่วนไฟล์ประทับใจนี่ชนะเริงศักดิ์น้อยสิทธินิวัฒน์ที่ราชดำเนิน
แล้วก็ชนะจตุคามเพชรรุ่งเรืองที่ราชดำเนินครับ

เคยเสียบทะลุถึงน็อกมากว่าสิบไฟล์นะครับ
ที่ยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยวยกสามที่อ้อมน้อย
นี่คือสุดยอดมวยล้างตามุมแดงเคยแพ้มาแบบน่าเจ็บใจ
และอีกหนึ่งความสำคัญของไฟล์นี้คือมีเข็มขัดรุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์
เป็นเดิมพัน สุดท้าย ใครคือแชมป์ ขอเน้นแข้ง
คำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
ขยับเวลาเร็วขึ้นแต่ความมันเหมือนเดิมนะครับ

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน